เมื่อรู้ว่าเธอปันใจสามีแอบระแคะระคายมาว่า
เมียตัวเองเนี่ยนะฮะมีชู้
คราวนี้ไปเห็นกับตาเห็นไปไหนมาไหนด้วยกัน

ตามไปยิงชายชู้ที่หน้าอำเภอเสียชีวิตนะฮะ

นี่คือรถที่สามีขับเข้ามานะครับ
กล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถของที่ทำการอำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเซาครับบันทึกภาพขณะที่รถกระบะของนายสมศักดิ์
เข็มโลดอายุสี่สิบแปดปีเข้ามาจอด
จากนั้นก็มีนายจรัสมงคลศิลป์วิ่งเข้ามาหา
แล้วก็ชักปืนยิงครับยิงใส่นายสมศักดิ์ทันที
ท่ามกลางความตกใจของประชาชนตรงนั้นมาแล้วนะ

เนี่ยฮะ นี่ อดีตภรรยาอยู่ในรถยิงเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
เนี่ยฮะ ลากเมียออกมาหลังเกิดเหตุนายจรัส
วิ่งไปยังฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นสพพนมสารคาม
บอกตำรวจว่าคุณตำรวจนี่วิ่งไป
คือฝั่งนี้ที่ว่าการอำเภอฝั่งนู้นสถานีตำรวจ
ไปบอกตำรวจตำรวจผมเพิ่งยิงคนตายมา
แล้วก็วิ่งพาตำรวจมาฝั่งเนี้ยนะมาพบนายสมศักดิ์นะ
มีแผลถูกยิงที่ไหล่ขวาทะลุชายโครงสองนัด
ลำตัวอีกสามนัดก็เลยประสานกู้ชีพมาช่วยเหลือ
พยายามปั๊มหัวใจอยู่กว่ายี่สิบนาทีครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ผู้บาดเจ็บอาการสาหัส
เสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ต้องหาให้การบอกว่า
เขามีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะเป็นสามีของนางเอ๊
อยู่กินกันมาสิบปีแล้วลูกสองคนสิบขวบคนเจ็ดขวบคน
ก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนแล้วแค่ราคาเอ๊ะ
เมียปันใจให้ชายอื่นนะนะฮะ พอไปสืบทราบว่าชายคนนั้นนะครับ
คือนายสมศักดิ์ก็เลยแอบติดตามพฤติกรรมมาตลอด
กระทั่งวันเกิดเหตุขี่จักรยายนมาจอดที่หน้าที่วาการอำเภอ
เห็นรถของสมศักดิ์ขับมาจอดจากนั้นภรรยาของเขาก็เดินลงมาจากรถค่ะ
นาทีนั้นมันเจ็บปวดใจเหลือเกินเขาบอกนะฮะเหมือนถูกหยามเกียรติลูกผู้ชายเดินเข้าไปหาแล้วยิงใส่
จากนั้นก็เข้ามอบตัวกับตำรวจอย่างที่ผมเล่าไป ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปค้นบ้านพักในตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคาม
พบเครื่องกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
กล่องบนหัวเตียงนอนจึงยึดไว้เป็นของกลาง
ผู้ต้องหาบอกกับญาติของผู้ตายสั้นบอกว่า
ขอโทษนะระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
ถึงก่อเหตุในครั้งนี้ครับ มีอะไรอยากจะบอกถึงญาติคนตายไหมพี่ ขอโทษผมนะครับเอาลงไม่อยู่ เบื้องต้นตำรวจแจ้ง
ข้อหานะครับยิงคนอื่นทำให้ถึงแก่ความตายฮะ ค่ะขอ
ก็ไม่ทันแล้วนะเขาตายไปแล้วด้วยนะคะ